ไปกราบไหว้ขอพรยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ
อย่างวัดหว่างวัดสว่างอารมณ์
ไปแล้วอารมณ์ดี

ดูบรรยากาศของนี่สนุกสนานคึกคลื้น
นี่คือวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตำบลขุนแก้ว
นี่คือช่วงตุดจีน
แต่ตรุษจีนก็ต้องมีดนตรงดนตรีแบบนี้
เป็นการผสมผสานทั้งจีนทั้งไทยไง

เขาบอกว่าชาวบ้านนะครับมากันเยอะ
เพราะเขาถูกรางวัลกันทั้งตำบล
ตำบลขุนแก้ว
คุณย้ายสัมมโนครัวมาอยู่ขุนแก้วเลยน้องใบตอง

เอาเขาบอกว่าถูกกันยกหมู่บ้านจริงนะ
ก็เลยมาโยกเต้นแบบนี้แหละ
เรียกได้ว่าเขารวมตัวกันจ้างจ้างวงนี้มา
นี่คือวงดนตรีพินแคนประยุกต์
เอามาแก้บนและร่วมพิธี
ปิดลูกนิมิตฝังทอง ขอบคุณที่ช่วยแก้ให้เขา ปิดกันตั้งหลายลูกแล้วเตรียมจะมอบให้หลายวัด ก็กี่วัดล่ะ เขาบอกว่า ปิดทองฝังลูกนิมิต กี่วัด
เตรียมมอบให้กับวัดที่ยากไร้เก้าวัดเก้าจังหวัดแล้วมีลูกนิมิตเท่าไหร่ เก้าสิบเก้าลูก ปิดลูกนิมิตฝังทอง ปิดทองฝังลูกนิมิตนี่ผมพูดแก้บ่อยจนถึงขั้นพูดถูกๆไม่ได้แล้วนะ เอางี้ละกัเท่าไหร่ ตกลงเขาปิดอะไรนะ จะฝังทองลงไปทำไม เออ นคุณผู้ชมเมื่อไปที่วัดนี้คุณจะเจอกับหลวงพ่อแป๊ะ
แล้วงานนี้เขาจะจัดขึ้นนะระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนะครับไปถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์
เดือนกันเลยนะงานบุญแบบนี้นะไปปิดทองกันนะไปร่วมทำบุญกันนะครับ
ไปเจอกับคุณลุงท่านหนึ่งโอ้โหบอกว่าเป็นคุณลุงที่โชคดีมาก
นั่นก็คือลุงจ่อย
ลุงจ่อยผู้ใหญ่มากับทุ่งหมาเมิน
ไม่ใช่ลุงจ่อยในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ใช่

แกอายุหกสิบสองปีแล้วมากับภรรยานะ

แล้วขายของอยู่ในวัดสว่างอารมณ์
ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะประกาศรางวัล
หลวงพ่อแป๊ะได้ทำการบวงสวงท้าเวสวรรณใช่ไหม
แล้วก็มีการจุดประทัดบอกกล่าวถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในช่วงของการจุดประทัดนี่แหละปุ้งปั้ง
เมื่อมันเสียงดังสุดท้ายดังโบ๊ะ
และควันนั้นจางหายไป
ลุงจ่อยแกเห็นเลขหมายปลายประทัด
ที่แบบว่าเป็นเรื่องของความมงคล

แกเก็บเอาไว้แล้วส่งต่อในไลน์เครือญาติ
แล้วทำไมแกไม่ส่งต่อไลน์ตลอดข่าว

อาจจะต้องรอเป็นญาติกันในงวดหน้า
เอาแต่อย่างนี้ละกันพอสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาประกาศ

ลุงจ่อยแกก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันเฮในคราวนี้
ก็รวบรวมกับชาวบ้านอีกหลายคนที่เขาถูกรางวัลนะเนาะ
มาจ้างบนดนตรีเพื่อแก้บนในคราวนี้
และแน่นอนเมื่อมีการแก้บน
ก็ต้องมีการจุดประทัดเพื่อลุ้นในงวดต่อไป

ดูนิดนึงพี่ หมุนหน่อย โอ้ตายแล้วโอ้โอ้โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่ไม่ พี่หมุนหมุนจับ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

รมเนี่ยเขาจะมีงานปิดทองของลูกนิมิตแบบนี้
ยังไงก็ไปร่วมบุญกันได้ยังมีเวลานะคะ
จัดงานไปจนถึงวันเดือนกุมภาไปกันได้เลยนะคะ